วันนี้ก็มาถึงคุณผู้ชมวันที่เรามาขอเลขเด็ดจาก
พระเอกหน้าหล่ออย่างณเดชน์คุกิมิยะ

เซียนยิ่งกว่าเซียนจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ

มักเลขที่มามายังไงคะที่ณเดชน์

บางทีก็เหมือนมีคนมากระซิบว่าเจ็ดหกอะไรเนี่ย

แบบให้ห้อยแบบเลขขี้ข้างหน้าไม่ก็ข้างหลัง

อาจจะเป็นสี่เก้าหรือหรือเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าก็ได้ สี่หก
เดี๋ยวเรามาทวนให้ช่วงพักเบรกโฆษณาในติ๊กต๊อก
เดชน์ยังมีลอตเตอรี่ในใจเอาสิ
หรือว่ามันจะเป็นเลขณเดชน์อะเออ
มันก็ต้องมีเลขในใจที่เราชอบแหละ ค่ะ